การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่าคดีล้มมวยเนี่ยจะติดตาม
แล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ติดตามกันหน่อยนะครับจากกรณีที่ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ
นักมวยไทยวัย สิบเก้า ปีถูกจ้างวานให้ล้มมวยแพ้ให้กับหลานยาโมววัฒนะในยกที่ สี่
ศึกมวยไทยที่จังหวัดบุรีรำเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
กรณีนี้มีความเสียหายอยู่สองส่วนก็คือค่ายมวยได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อสภ.เขาบางแกรกจังหวัดอุทัยธานีอีกส่วนหนึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อสภ.เมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยทางนายธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเท

ไทยนะครับ ก็บอกว่าเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ของตำรวจจะเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องเข้ามาสอบสวน
แล้วก็ส่งฟ้องต่อสารในให้พิจารณาต่อไปนะครับ
กำหนดโทษตามกฎหมายพระราชบัญญัติกีฬามวยพศ สองพันห้า
ผู้ใดฝ่าฝืนในกรณีล้มมวยหรือว่ามีผู้ว่าจ้างนะครับ
จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ส่วนจะมีบทลงโทษขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล

ซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ